ไปอีกหนึ่งงานบุญไปดูของดีของเด็ดงานนี้ต้องส่องส่องส่อง
และตาคุณผู้ชมอย่ากระพริบนะเดี๋ยวจะพาไปฮะ
ไปดูงานเทปูนซีเมนฐานหลวงปู่ทวดครับ

เทกันแบบนี้เลยรถขนปูนรถเทปูนมาเลย

ที่นี่คือที่ไหนวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีเจอกันเจอกันผมจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง จะไปแก้บนแล้วเหรอ
ใช่แล้ว แปลว่าสิ่งที่คุณขอไว้นั้น

อุ้ย เอาเอาเอาคุณผู้ชมฮะในช่วงของการประกอบพิธีเทปูนฐานองค์หลวงปู่ทวด
ขนาดหน้าตักสองเมตรสูง สามจุดแปด เมตร องค์ที่
พูดรอบเดียวนะไม่พูดแล้วนะ
ฟังทันก็ฟังทันนะแต่ดูตามไปเรื่อย
เขาบอกว่านี่คือโครงการลอหลวงปู่ทวดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด

แต่ก่อนไทยเราเท่าไหร่เจ็ดสิบหกจังหวัดใช่ไหม

จะมีจะมีหายอีกไหมไม่มีแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนนี้
เขาบอกว่าโครงการนี้ทำขึ้นมาเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ของแม่ชียุพินเสวกทรัพย์

เพื่อความพร้อมในการประกอบพิธีหล่อหลวงปู่ทวด

แล้วก็มีรถหกล้อเนี่ยนำปูนสำเร็จรูปมาเทที่ฐานขององค์ตามภาพที่เห็นนี่แหละฮะ
บรรยากาศก็เรียบร้อยดีแม้ว่าก่อนเทปูนเนี่ยเหมือนจะ
เหมือนจะมีฝนตกลงมาแต่เมื่อพิธีเริ่มเนี่ยฝนหยุดเลยฮะ

อิทธิฤทธิปฏิหารของหลวงปู่ทวดหรือเปล่า
หายไปหายไป ชาวบ้านคนงานแปลกใจกันทั้งนั้นเลยฮะ เออ
แล้วเมื่อเกิดเหตุลักษณะอย่างนี้
ชาวบ้านเขาก็ไปขอดูหน่อยตามที่ผมบอกเลยเอ๊ะมองทันก็มองทันนะ

โอ้ถอยอีกแล้วทันทันแล้ว

ไทยแลนด์ โอ้

หลายคนเขาก็มองว่าเออตรงป้ายทะเบียนรถบ้างตรงเลข
เลขตรงอิดบล็อกตรงฐานของหลวงปู่ทวด

เฮ้ยคุณเห็นเอาแล้ว
ผมเล่าข่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยผมยังมองไม่ทันเลยนะ
คุณเล่าอยู่คุณจะมองทันได้ไง

เรื่องอย่างนี้ไม่ได้บอกแค่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบสนใจนะ

เป็นความเชื่อดูแล้วใช้วิจารณญาณฮะ